หลังจากที่เมื่อวานนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ได้ออกมาประกาศนะครับว่าขอให้ผู้ที่ไม่ทนต่อระบอบเผด็จการ
ขอใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคือสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา
วันนี้ก็มีผู้ที่เดินทางมาร่วมชุมนุมนะฮะ
ตามที่นายธนทรเขาได้ นัดหมายเอาไว้ ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่มีผู้ที่เขาวิเคราะห์
แล้วก็มองว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น
หลังจากที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่และพักอนาคตใหม่
โดนหลายเรื่องหลายคดีเหลือเกิน ค่ะท้าโถมเหลือเกิน
แล้วมันก็มีสิ่งที่เป็นรูปธรรมชัดเจน
อย่างเช่นนายธนทรตอนนี้ก็ต้องพ้นจากความเป็นสอสอ
หรือว่าพักอนาคตใหม่กรกตก็เพิ่งยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล
ให้พิจารณายุบพักจากกรณีที่พรรคไปกู้เงินจากหัวหน้าพรรค

ก็คือกระดาษข้อความเล็กนะครับมาเขียน ระบายความในใจเกี่ยวกับระบบการเมือง
หลายคนก็เขียนหลายข้อความก็แตกต่างกันไป
นี่เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ นายปิยบุตรก็มา
นะครับ นายธนาธรได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการปราศัยกับผู้ที่มาร่วมกันแสดงพลังนะครับ
โดยบอกว่าต้องช่วยกันแสดงพลังให้ผู้มีอำนาจ
เห็นว่าจะไม่ทนและไม่ถอยต่อระบบระบอบพระเด็จการ
เพราะตอนนี้ถ้าไม่ให้ลงถนนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
วันนี้ขอชุมนุมหนึ่งชั่วโมงเป็นการชิมลาง
แต่เดือนหน้าจะเป็นของจริง

การชุมนุมด้วยนะครับพยายามที่จะเข้ามา ดูไม่ให้เกิดผลกระทบ กับ บุคคลอื่น เพราะว่าตาม
กฎหมายแล้วเราก็มีกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนนะฮะแต่จะขอไม่ขอ
ดำเนินคดีไม่ดำเนินคดีอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ

เพราะว่าภูมิกับสนปทุมวันวันนี้ก็มาพูดผ่านเครื่องขยายเสียง
ขอความร่วมมือให้ผู้มาชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุม
เพราะไม่ได้ขออนุญาต ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะในช่วงเวลานั้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่การชุมนุมก็จบลงในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ตามที่นายธนทรบอกเอาไว้นะฮะขอใช้เวลาห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นในวันนี้
ทีนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการดำเนินคดีอะไรหรือไม่
เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ได้ขออนุญาต ค่ะ

หรือว่าที่นายธนทรบอกว่าวันนี้แค่ชิมลางเดือนหน้าของจริงเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง

แต่ที่แน่ถ้าดูจากสิ่งที่เขานัดหมายกันไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีกลุ่มที่เขานัดวิ่งไล่ลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็เตรียมตัวกัน
ส่วนที่เชียงใหม่มีการเหมือนกับจัดกิจกรรมคู่ขนานนะคะ
เป็นการทำกิจกรรมที่ลานขวงประตูท่าแผ่นะคะ
นำโดยกลุ่มสมัชชาเสรีประชาธิปไตย
คนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาก็มีการมากางกระดาษเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นลงบนผ้าสีขาว
ชูป้ายเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายธนทร
และมีการโชว์ปฏิทินรูปนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
โดยมีสสภาคเหนือพรรคอนาคตใหม่เดินทางมาสังเกตการณ์ด้วย

ก็ต้องไปดูท่าทีของฝ่ายอื่นใช่ไหมฮะ
มันมีหลายฝ่ายมากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้นะคะ
ไปดูพลโทคงชีพตันตระวันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
โศกระทรวงกลาโหมค่ะออกมาบอกเลยว่า
ฝ่ายความมั่นคงก็ยังมีความกังวลอยู่นะถ้ามีการปลุกปั่นยั่วยุ
และการนำเสนอข้อมูลด้านเดียวหรือไม่ครบถ้วน
อยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณแล้วก็ไตรตรองข้อมูลที่ได้รับมาอย่างรอบด้านและเท่าทัน
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือเครื่องมือของบุคคลใดที่ยั่วยุให้เกิดความแตกแยกสามัคคีเหมือนในอดีต
ก็ไม่แน่ใจว่าท่านเจาะจงไปที่ไหนหรือเปล่านะคะ
ส่วนนายสุเทพเทือกสุบันค่ะที่ปรึกษาพักรวมพลังประชาชาติไทย
แต่อย่าสร้างความรุนแรงอย่าผิดกฎหมาย

ถ้าสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่
แกนนำพักจะออกมาสร้างความขัดแย้งด้วยการประกาศ
ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลหรือเปล่า
เพราะถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวความวุ่นวายมันก็กลับมาอีก
อืมมีอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ
ลองไปดูหน่อยนะฮะนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
อดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทยนะครับ

ว่า นักการเมืองเมื่อสู้ในสภาไม่ได้
มักเลือกไปสู้ข้างถนนแทน

ไม่แตกต่างจากนายทักษิณชินวัฒน์ที่ใช้ฐานเสียงคนรากย่าผ่านนปช.
และก็ไม่แตกต่างจากนายสุเทพเทือกสุบันที่เคยใช้เสียงการชุมนุมของกปปศ.
แทนการต่อสู้ในสภาพร้อมกับระบุว่า
หากนายธนทรแค่ต้องการความยุติธรรมของตัวเอง
เรื่องหุ้นสื่อหรือเงินกู้ของพัก จะยังไม่ขลังพอ
ขอให้รอรัฐบาลพลาดสะดุดขาตัวเองซะก่อนแล้วค่อยออกมาจะดีกว่า
อันนี้เป็นความเห็นจากคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต